ผมเชื่อว่าหลายท่านอยากจะฟังอีกหนึ่งบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีของแอมนะฮะหรือว่าแอมไซยาไนด์นั่นก็คือทนายความของแอมนะครับทนายธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์ หรือว่าทนายพัฒน์นะฮะจะคุยกับผมทางโทรศัพท์นะฮะทนายธันนิชานะฮะสวัสดีครับทนายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะธนิชาพูดค่ะ ครับอะคงจะต้องได้สอบถามกันหน่อยแหละครับทนายผมเรียกทนายพัฒน์กันแล้วกันนะฮะ
ค่ะยินดีค่ะท่าน ครับทนายพัฒน์ครับตกลงแล้วคดีของคุณแอมเนี่ยเข้ามาดูกี่คดีฮะณขณะนี้
ดูทั้งหมดค่ะ ดูทั้งหมดคือคือเริ่มแรกนี่คือคดีของคุณก้อยการเสียชีวิตของคุณก้อย ใช่ค่ะที่สอบข้อเท็จจริงเนี่ย
แล้วก็ตอนหลังที่มันมีเพิ่มขึ้นมาก็จำเป็นต้องดูทั้งหมดค่ะแต่ว่ายังไม่ได้สอบสอบข้อเท็จจริงกับน้องแอมเพราะว่าน้องแอมอยู่ที่เรือนจำแต่เมื่อวานก็ได้เดินทางไปแล้วก็ได้พบได้คุยกันบ้างแล้วค่ะก็บอกน้องว่าเดี๋ยวพี่ดูแลทั้งหมดนะ ครับ
นั่นหมายความว่าคดีที่ตำรวจมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับแอมในทุกคดีที่มีคนเสียชีวิต ในข้อหาฆ่า ผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนหรือว่าพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองก็แล้วแต่เนี่ยตรงนี้ ทนายธนิชาเนี่ยจะเข้ามาดูให้ทั้งหมดเลยทำคดีให้หมดเลย ได้ใช่
เพราะอะไรฮะเหตุผลในการที่ที่เข้ามาทำคดีให้แอมทั้งหมด
เพราะว่าในการต่อสู้คดีเนี่ยนะคะแนวทางการต่อสู้คดีจะต้องเป็นไปในแนวทางเดียวกัน ถ้าหากว่าใช้ทนายความหลายท่าน มันก็จะอ่ามันจะทำให้แนวทางการต่อสู้เนี่ย มันจะไม่เหมือนกันไม่สอดคล้องกันค่ะ
อันนี้คือในมุมของของคนที่เป็นผู้ต้องหาหรือว่าในมุมของทนาย

แล้วทนายทนายธนิชามั่นใจได้อย่างไรว่า ตัวของลูกความเนี่ยคือคุณแอมเนี่ย เขาบริสุทธิ์เขาไม่ได้ทำผิดอย่างที่ถูกกล่าวหา
คืออย่างนี้ค่ะแบ่งออกเป็นอย่างนี้นะคะถ้าเป็นของ

สนามแล้วครับนะคะอันนั้นตัด

ในเรื่องของข้อ คดีอื่นตามมาเนี่ยบางครั้ง

ทางพนักงานอายการจะรวมเป็นเป็นคดี

มันอาจจะรวมทั้งหมดเลยแล้วก็บรรยายคำฟ้องมาว่า
กรรมที่หนึ่งทำที่นี่ที่นี่ที่นี่กรรมที่สอง
อรี่ออกมานะ อันนั้นอันนั้นคือการแยกหรือไม่แยกคดี
แต่ว่าที่ผมถามคือเรื่องของความมั่นใจว่า
ธนิชาเนี่ยมั่นใจได้ยังไงว่าแอมเขาไม่ได้ทำผิด

ในส่วนเบื้องต้นนะคะเอาอย่างเอาคดีของคุณก้อยก่อน
คดีแรกสุดเลยคดีของคุณก้อยนะฮะ ของก้อยเนี่ยจากพยานหลักฐานที่ได้สอบข้อเท็จจริงมาเนี่ย
มันมีทางเป็นไปได้ อันนี้นะคะส่วนรายละเอียดอื่นๆในคดีอื่นๆนั้น
ต้องสอบข้อที่จริงกับน้องแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้ถามว่า
มั่นใจได้ยังไงเราไม่ได้ตอบว่ามั่นใจ
แต่เราต้องตอบว่าต้องดูพยาหลักฐานของโจทย์
โจทย์สามารถ นำสืบแล้วก็แสดงให้สารเห็น
เป็นที่ประจักษ์ชัดหรือเปล่าจนกว่าสารจะแน่ใจและลงโทษกับจำเลย
เนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีอาญาเพราะฉะนั้นเนี่ย
การดำเนินกระบวนพิจารณาหรือว่าวิธีการนำสืบเนี่ย
จะเป็นหนักตกแก่โจทย์ค่ะ โจทย์กล่าวหา ค่ะ โจทย์ต้องนำสืบให้สมดังฟ้อง
ที่ทนายธนิชาบอกว่าคดีของคุณก้อยเนี่ย
มันมีความเป็นไปได้มีทางเป็นไปได้นี่หมายถึงว่า
มีทางเป็นไปได้ในการสู้คดีอย่างเงี้แหละฮะใช่ค่ะ
จึงได้รับเข้ามาทำคดีตั้งแต่ต้นนะคะ ได้ได้ได้คุยกับคุณแอมตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ย
เขาเขายืนยันใช่ไหมว่าเขาไม่ได้ก่อเหตุอะไรแบบอ่า
ไปวางยาไม่ช่วยเหลือไปทำให้เขาวูบแล้วหมดสติอะไรลงไปอย่างนี้
ในเรื่องไม่ช่วยเหลือเนี่ยได้ได้อบรมเขาแล้วด้วยนะคะ
ว่าทำแบบนี้มันไม่ได้ อบรมอบรมยังไง ได้อบรมเขา
คือตอนนั้นยังไม่ได้ถูกจับอะนะคะได้ลงภาคสนามไปด้วยกัน
แล้วก็ไปให้น้องเขาทำให้ดูเลยเขาเรียกว่าทำซี
เอ่อก็มีการทดสอบดูว่าน้องโกหกหรือเปล่าก็ลองมีการเทสดูอะค่ะ
มันก็น่าเชื่อได้ว่ามุมมองเนี่ยในความสูง
ของสถานที่ ลักษณะของของภูมิศาสตร์มันไม่ได้
แล้วก็ในส่วนของที่บอกว่าไม่ได้ช่วยเหลือในส่วนนี้ได้อบรมน้องไปว่า
ทำแบบนี้ไม่ถูกถ้าหากว่าคุณเจอแบบนี้คุณต้องช่วย
คุณจะแบบแบบไม่ได้น้องเขาก็เข้าใจ
อันนั้นเขาก็แสดงความเสียใจเหมือนกันว่าตอนนั้นหนูไม่รู้จะคิดยังไง
ตรงเนี้ยมันเป็นกรณีที่ต้องสงสัยว่าเอ่อใครใครเหมือนที่เคย
ที่เคยกล่าวไว้นะคะว่าทำบางอย่างเนี่ย
พอทำให้เขาสงสัยมันก็สงสัยได้แต่รู้สึกเขาสงสัยมากเกินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวทนายธนิชาฮะผมผมผมไล่อย่างนี้ก่อนนะ
คือทนายธนิชาบอกว่าได้ลงไปตรวจสอบพื้นที่ที่ว่าลงไปภาคสนามนะตรงที่เกิดเหตุอ่า
ตรงตรงที่ปล่อยปลาใช่ไหมฮะที่ราชบุรี

ก่อนจะโดนจับก่อนจะโดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ชัดนะ อ้าวเอาทีนี้
คือตกลงของของคุณก้อยก็คือ

ใช่ค่ะแล้วของเขาไปทิ้งอะไรเนี่ยก็อบรมไปว่าทำแบบนี้ไม่ถูกแต่ว่า เออแล้วเอาของเขาไปทิ้งทำไม

ในพฤติการของถ้าหากเป็นผู้ร้าย
อันที่สองผู้ร้ายจะไม่ทิ้งร่องรอย
แต่ปรากฏว่าไอ้ลักษณะที่เขาเอาไปทิ้งไว้หน้าบ้านเนี่ย
มันผิดปกติวิสัยก็เลยถามไปว่าเพราะอะไร
เขาบอกว่าตกตะหนึ่งตื่นตัวตกใจไม่รู้จะทำอะไร
เราก็เลยบอกว่าทั้งทั้งเท่าที่เคยทำมาถ้าหากว่าน้องทำจริงเนี่ยจริง
ระยะทางตั้งแต่บริเวณนั้นไปจนถึงที่จุดถังขยะที่หน้าบ้าน

แต่ก็มันก็เป็นหลักของการพิสูจน์
ว่าเขาพอที่จะถ้าถ้าเกิดว่า
ถ้าเกิดแอมไม่ได้ทำผิดอะไรเนี่ยแล้วไปตกใจทำไมฮะ
ตอนที่เกิดเหตุคุณก้อยวูบเป็นลมหมดสติอยู่ตรงท่าน้ำเนี่ย

ตอนนั้นมีการเรียกคนเรียกคนมาช่วยแล้วค่ะแล้วก็ทำหลักฐานอะไรเอาไว้แล้วด้วยค่ะ
ว่าเออมันเป็นยังไงลักษณะยังไง มีการ test อยู่แล้วค่ะ
มีการไปเรียกช่วยแล้วนะคะคือตรงนั้นเราพูดไปในสังคมก็มันก็แก้ตัวยาก
ทีนี้มันจะมีมันมีพยานหลักฐานเป็นพยานวัตถุด้วย
อันนี้ขออนุญาตปิดไว้ก่อนเพราะว่าเก็บเอาไว้ในสู้ในชั้นศาล
เนาะเพราะบางอย่างมันอาจจะเป็นความลับของลูกความ มั่น
มั่นใจว่าคุณแอมไม่ได้ไปวางยาสายนายไปวางยาสารพิษอะไรเขาจนเขาเสียชีวิต

อันนี้คือเคสใช่ค่ะอันนี้คือมั่นใจในเคสคุณก้อยหรือว่ามั่นใจทุกคดีที่รับที่รับทำ
ในคดีอื่นนั้นไม่ได้บอกว่ามั่นใจในคดีอื่นนั้นต้องขอโอกาสได้คุยกับน้องก่อน
เพราะว่าเขาอยู่ในเรือนจำเวลาที่ไปคุยเนี่ยมันต้องคุยผ่านโทรศัพท์
เราก็เลยได้โอกาสคุยแบบน้อยมากน้อยมาก
แล้วก็บอกว่าเออมันมีคดีทั้งหมดเท่านี้นะเท่านี้นะ
และเดี๋ยวจะค่อยทยอยมาคุยกันทีละคดี
ตอนนี้ได้รับหมายไปกี่คดีแล้วยังขาดอีกกี่คดียังมาไม่หมดนะคะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐ